คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
สำหรับในประเทศไทยเมื่อวานนี้โฆษกสบคบอกว่ายิ้มได้
เราได้เห็นตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
หลักสิบหลักสิบเราก็ได้แต่หวังแหละค่ะ
เมื่อไหร่จะหลักหน่วยแล้วกลายเป็นศูนย์สักทีนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะ
ก็บอกว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสาม ราย
นี่ถือว่าน้อยนะถ้าเทียบกับประเทศอื่น
แล้วสิ่งที่ทำให้หลายคนยิ้มได้คืออะไรรู้ไหม
เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้เสียชีวิตสะสมสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด รายนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่า
รายที่เพิ่มขึ้นแบ่งเป็นกี่กลุ่มอย่างไรบ้าง
ก็แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบเอ็ด ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สิบรายคนไทยเดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
สัมผัสกับผู้เดินทางจากต่างประเทศหนึ่งรายไปสถานที่ชุมชนสองราย
อาชีพเสี่ยงนะคุณผู้ชมดูตามกราฟิกได้นะคะ
อาชีพเสี่ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่แท็กซี่นะคะ
รายบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งรายด้วยกันนะคะ

ส่วนผู้ป่วยอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค

และกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้สองรายด้วยกันค่ะ
โดยทั้งสองรายอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ขณะที่มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่ม
ข่าวร้ายว่ามียอดผู้ป่วยเพิ่ม สามสิบสาม รายก็มีข่าวดีค่ะ
เพราะมีผู้ป่วยรักษาตัวหายแล้วกลับบ้านได้แล้วนะคะ

แล้วก็เมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะหลายคนร้องเย่เลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องของกาดต่างอย่าตกนะคะ
มาตรการต่างยังต้องเข้มข้นต่อไป
แล้วเดี๋ยวรอดูนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
นายกรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาปลดล็อกบางอย่างหรือเปล่า
โดยเฉพาะห้างร้านต่างเรื่องของธุรกิจต่าง
ธุรกิจเช่นร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูตัวเลขผู้ป่วยสะสมภาพรวมนะคะ
อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม รายนะคะ
กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย
แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะยอดผู้เสียชีวิตสะสมจากโรคโควิด สิบเก้า

แล้วตัวเลขที่น่าสนใจก็คือผู้ป่วยส่วนใหญ่
เชื่อก็ต้องเชื่อนะผู้ป่วยส่วนใหญ่คุณเดาสิว่าอายุเท่าไหร่
น่าจะอยู่ในวัยทำงานนะคะ

ส่วนอัตราผู้ป่วยแล้วเสียชีวิต
ส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมทั้งสี่สิบเจ็ดศพเนี่ย
คิดเป็นอัตราตายเนี่ยคิดเป็นอัตราการตายคือผู้ป่วย
ต่ออัตราผู้เสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละหนึ่ง

อัตราผู้ป่วยที่อื่นร้อยละสี่ถึงห้านะ
ของเราร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยถือว่าน้อยมากๆน้อยกว่าเขา
เท่าตัวค่ะคิดง่ายๆเป็นโรคโควิดหนึ่งคนตายไปสักประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยคนตายไปหนึ่งคนน้อยนะคะ
ทีนี้ผู้ป่วยที่เสียชีวิตของไทยที่มีอายุน้อยที่สุด
อยู่ที่อายุ ยี่สิบแปด ปี สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า ปี
ซึ่งผู้เสียชีวิตสะสมของไทยทั้งหมด
แบ่งเป็นเพศชาย สามสิบแปด ศพ เพศหญิง เก้า ศพด้วยกันนะคะ
สำหรับโรคประจำตัวที่พบร่วมในผู้เสียชีวิต สี่สิบเจ็ด รายอันดับหนึ่ง
โรคเบาหวานร้อยละสี่สิบสามโรคความดันโลหิตสูงร้อยละ
ไขมันในเลือดสูงร้อยละสิบเก้าโรคหัวใจ
ภาวะอ้วนร้อยละเก้าโรคไตร้อยละเก้านะคะอื่นๆร้อยละสิบ
แล้วผู้ที่เสียชีวิตโดยที่ไม่มีโรคประจำตัวอยู่ที่ร้อยละ
คุณหมอทวีสินบอกว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคประจำตัว

ลำพังเฉพาะตัวโรคเบาหวานเนี่ย

ดังนั้นพอป่วยรับเชื้อโรคโควิดสิบเก้าเข้าไป
โอกาสที่จะทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อ

เพราะฉะนั้นใครที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน

อีกหนึ่งประเด็นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่ค่ะ
เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

พื้นที่ปฐุมวันทองหล่อสุธิศาล
ห้วยขวางนายกลงพื้นที่ค่ะไปให้กำลังใจ
ไปขอบคุณการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างขยันขันแข็งนะคะ
เข้มงวดตามมาตรการที่รัฐออกมานะคะ
แล้วคุณเชื่อไหมในช่วงที่นายกไปตรวจไปเยี่ยมด่านตรวจ
ปรากฏว่ามีคนฝ่าด่านเคอร์ฟิลล์ค่ะ มีคนนะคะพาลูกออกมา
นี่มันเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์ใช่ไหมสี่ทุ่มถึงตีสี่พอดีเลย
พาออกมาทำไมนายกถึงขั้นตั้งคำถามเองเลย
ถามเองเลยเขาบอกว่าที่ต้องมาในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
เพราะต้องพาลูกไปโรงพยาบาล
ลูกมีบาดแผลจากการเล่นกันภายในครอบครัวไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้เป็นกรณียกเว้นนะคะเนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นอันสมควร
นายกรัฐมนตรีสอบถามถึงอาการการรักษาเรียบร้อยดี
ไม่มีอะไรรุนแรงสุดท้ายแล้วก็เดินทางกลับบ้านค่ะ
ก็ถ้ามีเหตุจำเป็นฉุกเฉินก็สามารถออกมาได้แหละ
ค่ะ ก็เป็นมาตรการต่างๆที่กำลังดำเนินไปได้อย่างดีนะคะ
กราฟตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ดูเหมือนว่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกัน

ก็ทยอยเดินทางกลับเข้าประเทศท่ามกลางการดูแลแล้วก็มาตรการอย่างเข้มข้น
อย่างเมื่อวานนี้คนไทยที่อยู่ในมาเลเซีย
ก็แจ้งความประสงค์แล้วก็เดินทางเข้ามา
ก็ตรวจพบว่ามีหนึ่งคนที่มีอุณหภูมิสูง
ก็เลยต้องแยกมาดูแลเป็นพิเศษด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่พากลุ่มคนไทยที่เดินทางกลับจากมาเลเซียห้าราย

ไปถึงอาคารศรีนิบงที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา

จากนั้นก็มีการแยกสามรายส่งต่อไปยังศูนย์สังเกต
อาการระดับจังหวัดภายในวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร
ส่วนอีกสองรายเนี่ยก็แยกส่งไปยังจังหวัดปัตตานี
แล้วก็นราธิวาสเพื่อดำเนินการกักตัว สิบสี่ วันนะคะ
ก็เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
ในการสกัดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ต่อมามีคนไทยอีกห้ารายที่เดินทางกลับจากมาเลเซีย
ก็ผ่านมาทางด่านสุไหงโกลกสองรายด่านสะดาวสามราย
ก็ถูกพาไปกักตัวที่อาคารศรีนิบงค่ำวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีการซักประวัติตรวจอุณหภูมิร่างกาย
พบว่ามีหนึ่งรายอะค่ะอุณหภูมิเนี่ยสูงเชียว
ก็เลยต้องแยกมาดูแลเป็นกรณีพิเศษนะคะ

บ่ายวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบความพร้อม
ที่อาคารสำนักงานระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเทศบาลนครหาดใหญ่
คือแต่ละที่เขาก็จะมีการใช้สถานที่ต่างในการกักกันตัว
สังเกตอาการกลุ่มเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า
ที่นี่ก็ใช้ที่นี่แหละค่ะเป็นที่กักตัว
แล้วก็รับผู้ที่ถูกส่งมา
หากผู้ป่วยรายใดมีอาการเข้าข่ายติดเชื้อ
เดี๋ยวเขาจะมีอีกที่หนึ่งส่งต่อไป
นั่นก็คือที่โรงพยาบาลหาดใหญ่คือมีการโคกันอย่างดี
ประสานกันอย่างดีก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ทันที

ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่นี่ไม่มีปัญหากับชุมชนอย่างแน่นอน
นอกจากนี้ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลอปพรก็เฝ้าดูความปลอดภัย
สังเกตอาการผู้ที่ถูกกักตัวตลอดระยะเวลา สิบสี่ วันด้วย
ต่อกันเลยค่ะไปดูกันที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อย
ที่นี่เนี่ยโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทสาม
ตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาท
เนี่ยค่ะเขานิมนต์พระสงฆ์มา
มาประพรมน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านกลุ่มเสี่ยง
คนนะคะที่ถูกกักตัวครบสิบสี่วันคือปลอดเชื้อแล้ว
กักตัวครบแล้วให้น้ำมนต์ให้พรกันหน่อย

ชาวบ้านทั้งหมดเป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งเป็นชายวัยสามสิบปีชาวจังหวัดศรีสะเกษ
เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ชายคนนี้มีประวัติเดินทางมาจากพัทธลุง
ก่อนเข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านนิคม๓
เพื่อก่อสร้างบ้านให้กับนายสุรศักดิ์ใจพินิจกำนันตำบลโคกสะอาด
ตอนนั้นชายคนที่เป็นโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิตไป

ระเวนดื่มเหล้าก่อนจะเสียชีวิต
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องยกระดับมาตรการควบคุม
คือสั่งปิดหมู่บ้านทั้งหมดเลยเป็นการชั่วคราว
หลังสิบสี่วันผ่านพ้นไปก็เนี่ยค่ะก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่ก็แน่นอนนะคะกาดไม่ตกต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมค่ะ

เมื่อวานนี้มีลูกเรือประมงไทยสิบคนเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ก็ผ่านมาทางด่านตำบลลิพังในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ส่งเข้ากักตัวเพื่อเฝ้าระวังโรค
วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร
วันนี้ก็มีชาวประมงอะนะคะ มากักตัว
แล้วก็เดินทางเข้ามาเพิ่มอีกสิบแปดคน
ก็จะมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รูปแบบเดียวกันเลยค่ะ
ทั้งนี้วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรที่นี่มีเตียงนอน ห้าสิบ เตียงนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการแยกโซนแยกพื้นที่
ไม่ให้ไปปะปนกับแรงงานที่เดินทางมากักตัวในชุดแรก

มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจไข้ทุกวัน
คือดูแลอย่างดีจนครบสิบสี่วันเลยนะคะ